วันนี้มีใครได้ยิ้มออกกันบ้างคะนี่มีหนึ่งสาวที่ยิ้มออกนะคุณผู้ชม
และเชื่อว่าแฟนเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หลายต่อหลายคนต้องยิ้มออกอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าน้องเพชรพักควัฒน์ลูกชายเพียงคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ย
เขาได้หยิบตัวเลขจากหายนำโชคขึ้นมาแล้วก็ให้โชคกับแฟนเพลงไปเยอะเลยนะคะ
คือเขาได้จับตัวเลขจากไหนำโชคเนี่ยในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาคือวันครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปีของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดภาษีเอกมัย
ก็บังเอิญไปตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่งก็คือห้า
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปจากภาพวันนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมายเลขได้แก่ เก้า หก เจ็ดอ่าดูกันชัดๆดูกันชัดๆ เก้า
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม โดยหลังจากรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเสร็จ บันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาส
วีดีโอคอลคุยกับพ่อปุ้มไกรสอนพ่อปุ้มบอกว่าโหรู้สึกดีใจมากที่แฟนเพลงแม่พึ่งได้รับโชคกันไปทั่วหน้า
เพราะส่วนตัวเชื่อว่าภรรยาตั้งใจให้ลูกชายมอบโชคกับแฟนคลับนั่นเองค่ะ
พวงดวงจันทร์มาช่วยให้แฟนๆได้โชคดีกันในช่วงโควิดที่หาเงินกันลำบาก
ก็ช่วยได้เยอะเลยถ้าใครเชื่อมากก็ได้มากเชื่อน้อยก็ได้น้อย
ซึ่งลูกทุ่งสาวดาวมยุรีนะคะที่ได้เดินทางไปร่วมทำบุญรำลึกถึงการจากไป ยี่สิบแปด ปีของแม่พึ่งในวันนั้น
ก็ได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวนะคะว่าพี่พึ่งแม่นสุดๆ เก้าหกเจ็ด เลข เก้าหกเจ็ด ตรงๆที่น้องเพชรล้วงโชคขึ้นมาจากไหโบราณ
เพื่อให้โชคกับทุกคนขอบคุณพี่พึ่งที่ทำให้โชคพวกเรานะคะ
นี่ทางด้านนักแสดงสาวเฟี้ยวฟ้าวนี่ก็มาเหมือนกันงวดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
ดวงดีไม่แพ้กันเลยฟาดรางวัลเลขท้ายสองตัวไปถึงเก้าสิบใบคุณผู้ชม
คือใบเดียวเนี่ยมันไม่เยอะแต่พอรวมกันเก้าสิบใบเนี่ยนับไปนับมาก็ประมาณสองแสนนะคะ
คือบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะเวลาเขาถูกเนี่ยเขาถูกรางวัลไม่ต่ำกว่าหลักแสน
แต่ว่าเขาก็นำเงินทั้งหมดเนี่ยไปสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรแบบนี้เหมือนเป็นการต่อบุญกันต่อไปนี่นางดีใจมากเลย
ใช่ค่ะก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ